คุณผู้ชมได้เห็นแชทปริศนาอันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ
หลายคนบอกว่านี่มันคือแชทหลุดที่เป็นแชทของกระติกผู้จัดการคุณตังโม
คุยกับคนคนหนึ่งบอกว่าเพื่อนบังคับให้เขาพูดแบบนี้
เขาไม่น่ารับงานเขาพลาดเองที่รับงานแบบนี้
คุณผู้ชมเห็นหรือยังให้คุณผู้ชมดูชัดเต็มเต็มนะ
ไล่อ่านไปพร้อมกันนะคะครับมีคนแสดงตัวเป็นเจ้าของแชทนี้แล้วนะคะ
เขาบอกว่าชื่อราชาแจ็คค่ะ
เป็นลักษณะการพูดคุยทำนองว่าเนี่ยขอบคุณที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเนี่ยได้ค่ะ
นักข่าวรอหน้าบ้านตลอดค่ะไม่มีอะไรมากมายครับเอาบัตรประชาชนไป
แล้วก็มีการเหมือนโทรคุยกันครับและในแชทเนี่ยมันก็มีจริงข้อความหลักหลักเลยก็คือ
ข้อความที่เขาพูดทำนองว่า เล่าไปหมดแล้วค่ะแต่เพื่อนเขาบังคับเราหนูไม่รู้จะทำไงค่ะ
เขาไม่อยากพูดอะไรที่ไม่ตรงกันและหนูพลาดเองที่รับงานแบบนั้น
เนี่ยค่ะคือข้อความนี้มันหลุดออกมาปุ๊บทุกคนก็เลยอ้าวตบเข่าฉาดเลยนะ
สรุปใช่ใช่ไหม เรื่องราวมันเป็นอย่างที่ชาวเน็ตเขาคาดการณ์กันใช่ไหมว่ารับงานแล้วมันมีปัญหาแล้วก็พูดความจริงไม่หมด
วันนี้ หก มีนาคมทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับนายราชาไฮเดอร์หรือว่าแจ็คนะคะเขาบอกเขาเป็นเจ้าของแชทนี้
บอกว่า สามถึงสี่ วันที่แล้วเนี่ยทักแชทไปหาคุณกระติกพูดคุยเรื่องการเสียชีวิตคุณแตงโมเพื่อจะถามความจริงแล้วก็อยากที่จะช่วยเหลือให้เงินไปจ้างทนายความด้วย
เพราะว่ากระติกบอกกับเขาว่าไม่มีเงินจ้างทนายความเขาบอกเขาโอนเงินให้ประมาณสามแสนกว่าบาทเข้าบัญชีกระติก
และยังบอกด้วยว่าที่โอนไปสามแสนเนี่ยเพื่อเป็นการซื้อความจริงจากกติก
อีกประเด็นนึงก็บอกด้วยนะคะว่าการลงเรือครั้งนี้มันเป็นการจ้างงานเอ็นกระติกเป็นคนรับและกระติกบอกในข้อความสนทนาแล้วว่าพลาดเองที่รับงานนี้
ซึ่งการจ้างงานครั้งนี้ ราชาแจ็คระบุว่าเป็นการจ้างจ่ายค่าตัวแตงโม ไปหานายผู้ใหญ่รายหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจ รออยู่ที่โรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ทฤษฎีนี้มาสามคนแล้วนะที่พูดเรื่องนี้นะ แล้วมีการส่งภาพนิ่งวีดีโอเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุมาด้วยนะคะเป็นคลิป
เขาบอกว่ากระติกส่งให้ราชาแจ็คเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ
แล้วอยากให้ราชาแจ็คช่วยเหลือ โดยราชาแจ็คเนี่ยเขาไม่ได้ส่งคลิปให้เราดูนะ
แต่เขาอธิบายเขาเปิดให้ดู เขาอ้างว่าคนที่ชื่อกติกเนี่ย
ส่งคลิปให้เขาเป็นหลักฐานยืนยันว่าวันเกิดเหตุมันมีอะไรยังไงบ้างเนี่ย
เป็นคลิปวีดีโอ ดูดูใหญ่ใหญ่หน่อยได้ไหมคะ
แต่ผมขอส่งให้ทางทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์เป็นแคปภาพให้เห็นกันแล้วกัน
แคปให้เห็นว่ามีคลิปส่งมาให้แบบนี้ลักษณะคลิปหน้าตาเป็นแบบนี้
เขาบอกว่าเนี่ยมันมีประมาณห้าถึงหกคลิปอ้างว่ากระติกส่งมาให้เป็นเหตุการณ์บนเรือ
มีเสียงคนทะเลาะและมีปากเสียงกันบนเรือลำเกิดเหตุ
เป็นเสียงผู้ชายทะเลาะกับผู้หญิงทำนองเสียงผู้หญิงพูดว่า
ไม่ชอบรับงานแบบนี้ไม่ไปไม่งั้นจะไปแจ้งความ

ขออนุญาตใช้คำตามที่เขาเล่านะคะ
กูจ้างมึงมึงต้องไปหาผู้ใหญ่

เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งคลิปให้เราดูเขาถ่ายแคปหน้าจอแล้วอธิบายให้เราฟังเฉย
แล้วก็อธิบายด้วยว่าไอ้คลิปเหล่านี้เป็นคลิปช่วงที่กลุ่มคนบนเรือกำลังเดินเข้าโรงแรม
ในคลิปเขาบอกจะมีเห็นเป็นพื้นโรงแรมไม่รู้ใช่อันล่างสุดหรือเปล่า
เขาบอกในคลิปเนี่ยจะมีอันหนึ่งที่เห็นเป็นพื้นโรงแรม
แล้วก็มีคลิปที่กลุ่มคนบนเรือพยายามมองหาตามหาคุณตังโมบนเรือด้วย
มีคลิปเปิดแฟลชส่องลงน้ำมีคลิปกลุ่มคนบนเรือนั่งพูดคุยปรึกษากันบนรถเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น
ส่วนคลิปที่กระติกส่งให้เนี่ยยังไม่มีคลิปไหนที่เห็นนาทีคุณแตงโมตกเรือ
แต่ราชาแจ๊คเผยว่ามีเสียงผู้ชายในคลิปพูดว่ามึงทำอะไร ว่าอย่างนี้
วันนั้นน่ะมันไม่ใช่สามสามนะไม่ใช่หญิงสามชายสามนะ
นับคุณแซนเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่สี่หญิงสามชายสามนะ
วันนั้นน่ะผู้ชายบนเรือน่ะห้าคนอืมซึ่งชายปริศนาสองคนที่อยู่บนเรือเนี่ย
ลงจากเรือไปพบผู้ใหญ่ในโรงแรมหลังคุณตังโมพลัดตกเรือแล้ว
ยังไม่หมดอีกราชาแจ๊กยังบอกอีก

หรือมีใครทำให้คุณตังโมตกเรือหรือเปล่า

ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากแก้ววายที่แตก

แต่ราชาแจ็คขอยืนยันนะคะว่า

ผมไม่ได้ออกมาเกาะกระแสเรื่องแตงโม

ที่จะเอาชีวิตหรือความเป็นความตาย
ของคุณแตงโมมาพูดเล่นและบอกด้วยว่าไม่กลัวโดนฟ้องเพราะพูดความจริง

มันเป็นเสียงของแตงโมหรือว่าเสียงของเพื่อนเขา ที่บอกว่าบอกแล้วไงว่าไม่ชอบรับงานอะไรแบบนี้
ไม่ไป ส่งตัวกลับ ไม่งั้นเราจะลงแล้วเราก็ขึ้นไปโรงพักแจ้งความเลย
แล้วมีเสียงของผู้ชายที่ออกมาว่า
กูจ้างมึง มึงต้องไปหาผู้ใหญ่

อ่าใช่ก็เอาจริงนะถ้าสมมุติคุณแจ๊คมีหลักฐานที่บอกคุณกติกส่งมาเป็นหลักฐานจริงอะ

ก็ไปถามให้ถามให้แทนคำตอบหาคำตอบให้คุณผู้ชมใช่ค่ะว่าเอ๊ะคนคนนี้ที่เขาบอก
เขาแชทแล้วคุยอย่างนี้เนี่ยมันจริงไม่จริงแต่เขายืนยันว่าอย่างนี้
เพราะฉะนั้นคุณเอาหลักฐานให้ตำรวจไปเลยค่ะ